ที่เพิ่งเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับไอ้ต้นกล้ามปูเบลเลอร์เลยนะ
มันโค่นลงมาแล้วทับบ้านชาวบ้านปรากฏว่าสองผัวเมียนอนหลับอยู่พอดีเลยฮะ
ลงมากลางบ้านเลยคุณวรพรเนี่ยฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองครับต้นกล้ามปูหรือว่าต้นฉำฉานะครับ
เขาเรียกต้นสำฉาด้วย ขนาดใหญ่เลยอายุกว่าแปดสิบปี
มันโค้นทับบ้าน อยู่ริม ถนนนี่นี่นี่ นี่ ดูสิฮะ ตอนเกิดเหตุ ค่ะ เนี่ยอือ หือ ค่ะ
ที่ถนนคงคาในเขตเทศบาลเมืองกระบี่เสียหายมามากกว่าห้าหลังนะครับ
โดยในจำนวนนี้มีสองหลังนะครับได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลังเลย
นอกจากนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายคือในเหียบเหงียนวันอายุห้าสิบสามปี
เขาติดอยู่ในบ้านที่ถูกต้นไม้ล้มทับนั่นแหละครับกู้ภัยช่วยนำคนเจ็บออกมาจากบ้าน
มีบาดแผลถูกแข็งฟาดที่ศีรษะนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่แล้วนี่นี่ท่านนี้ท่านนี้นะฮะ
นายสิริชัยเครือหงอายุสี่สิบปีเจ้าของบ้านซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเล่าบอกว่า
โอ้โหนักข่าวก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเขากับเมียเนี่ยนอนอยู่ในห้องนอนได้ยินเสียงไม้มันหักดังสนั่นเลย
เอ๊ะลมก็ไม่พัดทำไมอะหลังจากนั้นคุณผู้ชมบ้านสั่นทั้งหลัง
เสียงไม้ฟาดลงมาดังโครม ครับเลยรีบวิ่งออกมาออกมานอกบ้าน
ออกมาได้ทันเขาบอกว่าโอ้โหไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นไม่น่ารอดอะ ค่ะ
นอนหลับอยู่ในห้องครับแล้วมันมันแบบมันมีเสียงคล้าย
เหมือนต้นไม้ฉีกอะไรอย่างเงี้ย เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยอะไรแบบนี้ อ่า
ประมาณนั้นแล้วก็แบบแล้วก็ตูมทีเดียวเลยโคมทีเดียวเลย
โหดีไม่ลงไปในห้องนอนเลยนะใช่นี่อีกนิดเดียวนี่มันแทบตาย
มันเป็นสุดแค่ตรงนี้ถ้าเกิดไม่มาอีกทีเดียวถึงห้องนี้เลยครับ
เอาไปดูสาเหตุนะมันเกิดขึ้นจากอะไร
คือต้นกล้ามปูต้นนี้อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมฮะอายุมากกว่าแปดสิบปี
เนี่ย คือมันผุจากข้างในเราไม่เห็นไง ค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยสำคัญเลย
ต้นไม้ใหญ่นะคะ ครับดูจากข้างนอกมันก็สมบูรณ์ดีแต่มันผุจากข้างใน
เทศบาลก็มาลื้อถอนซากต้นไม้แล้วนะครับแล้วก็มีการสำรวจความเสียหาย
แล้วก็จะมีการเยียวยากันต่อไปฮะนี่ครับมันผูกจากข้างในเห็นไหมล่ะ
ไม้ใหญ่หน้าฝนนะคะนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิด
เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ ก็ต้องระมัดระวังตัดแต่งหน่อยหรือไม่ อืม
ก็ต้องสำรวจด้วยนะคะจะได้ไม่เกิดเรื่องเศร้าค่ะ ครับ